กลับมาในช่วงนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญกับนักร้องนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ
อย่างแดนวรเวทนะคะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
นักแสดงหนุ่มแดนได้เข้าพิธีปลงผมนะคะอย่างเรียบง่าย
ที่วัดป่าภูทะเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
จากนั้นได้เข้าพิธีอุปสมบทเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่วัดดอนชัยจังหวัดเพชรบูรณ์
โดยมีครอบครัวดานุวงศ์แพตตี้อังสุมาลินแฟนสาวและบีมกวีร่วมงานบวชด้วยนะคะ
พระแดนได้รับฉายาทางธรรมว่าโรจนธรรโมซึ่งแปลว่าผู้มีความเจริญรุ่งเรือง
โดยมีกำหนดศึกษาพระธรรมที่วัดป่าภูทะเบิกเป็นเวลาสิบแปดวัน
และจะมีกำหนดลาศิกขาในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในปีหน้านั่นเองนะคะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่าพิธีการเป็นไปอย่างเรียบง่ายนะคะ
ซึ่งก็มีแฟนสาวอย่างแพตตี้อังสุมารินอยู่เคียงข้างนะคะ
พร้อมกับบีมกวีเพื่อนสนิทที่เคยร่วมงานกันมาก่อนก็อยู่เคียงข้าง
ถือโอกาสพาคุณภรรยาสาวไปเที่ยวที่ภูทับเบิกด้วยเหมือนกัน
เขาบอกว่าอากาศดีมากเลยเหมือนอยู่ฝรั่งเศสเขาบอกแบบนี้
เห็นจากในงานคุณแต่ละคนอิ่มเอิบใจมากเลยนะคะสาวเบตตี้เองค่ะ
ตอนเป็นรูปภาพที่หนุ่มแดนกำลังปลงผมนั่นเองนะคะ
เราก็สองคนขออนุโมทนาบุญให้กับหนุ่มแนนด้วยละกันนะคะ